คุณผู้ชมครับ เด็กๆลูกเล็กต้องดูแลใกล้ชิด เพราะว่าอันเนี้ยไม่รู้เรื่อง
คนแก่คนชะลาต้องดูแลใกล้ชิดเพราะท่านหลงลืม
คุณยายท่านนี้หายออกจากบ้านไปเก้าวันครับคุณผู้ชมครับ
ตามหายังไงก็ตามหาไม่เจอ แต่สุดท้ายไปเจอท่านนอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าครับ
คนเลี้ยงวัวเนี่ยมาเจอพอไปตัดย่าตรงนี้
ตำรวจสภปลานบุรีครับเข้าตรวจสอบ
พบร่างผู้เสียชีวิตสวมเสื้อสีแดงเข้มครับ
สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วเสียชีวิตในสภาพท่านนั่งก้มหน้านะฮะ

จากการชนะสูตรของแพทย์ไม่พบบัตรแผล
การถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะครับ

นบประเสริฐอายุสี่สิบเก้าปี

กับตำรวจบอกว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ย

ลูกชายของยายจำลองเล่าบอกว่า

แล้วก็ตามแต่ที่จำได้ก็คือ

แล้วก็ผ้าถุงสีส้มลายดอก
นะฮะซึ่งเป็นชุดที่แม่เนี่ย

พี่เขาเล่าบอกว่าเคยออกจากบ้าน

จนเจอบางครั้งก็มีเพื่อนบ้าน

หายออกไปจากบ้านเก้าวันครับ

ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยชาวบ้านกว่ายี่สิบคน

แต่ตอนนั้นไม่เจอนะครับ

ให้ช่วยกันแจ้งบ่อแสอีกทางหนึ่ง
กระทั่งมาพบศพ
ในจุดนี้แหละที่เคยหาไปแล้วเนี่ย
ลูกชายญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจ
สาเหตุการเสียชีวิตนะครับจึงเคลื่อนย้ายศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปฮะดูให้ดีนะครับเด็กเล็กคนแก่ครับ